ไปทานอาหารที่มันช่วงนี้เนี่ย
บอกว่าทานแล้วเห็งกันหน่อยดีกว่า

นมเปี๊ยะสูตรโบราณที่จังหวัดพิศนุโลกคุณผู้ชมครับ
ปัจจุบันเนี่ยขายกันเป็นทายาทรุ่นที่สองแล้วนะ

ขนมเปี๊ยะขนมไหว้พระจันทร์และขนมโกสีขาวนวลที่เห็นนี่แหละครับ

ไม่มีขนมเก่า มีแต่ขนมโก
โถเอ้ยจะไปกงไปเก๋าแถวนั้นไม่เอา
นี่แหละครับเห็นอยู่นี้ชื่อของร้านก็คือร้านเฮ่งบ้วนเซ้ง

ถูกหรือเปล่า สำเนียงคุณถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้ถ้าผิดก็ขออภัยแล้วกัน
ตั้งอยู่บนถนนบรมไตโรกนาศนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เขาบอกว่าเป็นร้านเก่าแก่ที่ลูกค้าเขารู้จักกันดี
ขนมเปี๊ยะของที่นี่เป็นสูตรโบราณ
และยังคงขั้นตอนการทำแบบโบราณเอาไว้
จนถึงปัจจุบันขายมานานกว่า

ลองฟังเสียงของเจ้าของร้านรุ่นที่๒

ขนมเปี๊ยะ ไส้ฟัก ส่วนมากจะเป็นขนมเปี๊ยะไส้ฟักที่คนรู้จักกันเยอะก็รับจาก จากเตี่ยมานะเตี่ยก็สอน
มาสอนกันมา ก็ดั้งเดิมของที่ร้านนี้เองอะ ก็แต่ตั้งแต่ประมาณสักสี่ห้าหกสิบปีแล้วมั้ง เตี่ย ได้มอบมามอบสูตรมาให้ก็มาทำกันต่อต่อกันมาเรื่อยๆ
ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะท่านร้านอย่างนี้นะ
ร้านทำหนมเปี๊ยะทำอะไรนี่จะไม่มีแล้ว นี่ไงยังคงสูตรความโบราณเอาไว้
สำหรับไส้ของขนมเปี๊ยะอย่างที่เจ้าของร้านบอกเลยมีทั้งไส้ถั่วทุเรียนไข่เค็ม
และไส้ฟักที่เป็นที่รู้จักกันดี ติด อกติดใจมาก ชอบมากเลยเนี่ยไส้ ฟัก
ลูกค้าที่แวะเวียนกันไปซื้อนอกจากนี้ยังมีขนมโกสีขาวที่เห็นเป็นแผ่นๆนั่นน่ะ
ที่ทางร้านยังคงอนุรักษ์ขั้นตอนการทำขนมโกแบบโบราณเอาไว้ขนมโกเนี่ย
เขาก็เอาไปไหว้ในเทศกาลต่างของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ ใช่ค่ะ
ไปถึงขนมไหว้พระจันทร์โอ้ไส้โงยิงก็คือไส้เม็ดถั่วและธัญพืชห้าชนิด
โงยิ่งน่ะ ก็ยังมีให้ได้ซื้อหากันอีกด้วย
ส่วนผสมฟักแล้วก็ไข่เค็มก็เป็นสูตรโบราณของทางร้านนะครับ ส่วนรสชาติของขนมร้านนี้นะครับ
มีรสชาติไม่หวานมากเกินไป จะกลมกล่อมที่ สำคัญทางร้านจะเน้นขายขนมที่สดใหม่ทุกวันนะครับ ดี ค่ะอืม
ขายเนี่ยราคามีอะไรกันบ้างไปดูกันหน่อยขนมเปี๊ยะราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อย บาท
ส่วนขนมไหว้พระจันทร์ราคา หกสิบ บาท ขนมโก๋เนี่ยนะครับราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอืมค่ะ
แล้วก็ยังรับทำตามออเดอร์ของลูกค้าอีกด้วยใครที่สนใจเดี๋ยว
คุณทิ้งไปเลยเหรอตรงข้างล่างของหน้าจอ
มาทิ้งอะไรแถวนี้คุณผู้ชมจะรู้ได้ยังไงเราเอาขึ้นให้แล้วนะครับ

เจ็ดหกเก้า สองหมายเลขนี้ก็โทรศัพท์กิ้งก้างกันไปสั่งได้
ดูสิว่าโบราณขนาดไหนขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยนะ
เป็นต้นตำรับเลยแหละคุณ ขนมไหว้พระจันทร์นี่ก็ดีเหมือนกัน

คืนวันพรุ่งนี้นะคะใครที่จะไหว้พระจันทร์ก็เตรียมไปซื้อของกันได้
ว่าตอนนี้ร้านน่าจะออเดอร์แน่นอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าใช้แทนขนมไว้พระจันทร์หรือขนมเปี้ยก็ได้
นมโกได้หมดเลยทุกอย่างขนมที่มีลักษณะเป็นวงกลม